สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
โอกาสดีนานนานครั้งถึงจะมีสักทีหนึ่งนะคะ
เพราะว่าในวันที่ยี่สิบสองเมษายนค่ะ
ถึงวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะคะ
จะมีอีเวนต์พิเศษทางโหรศาสตร์ค่ะ
นั่นก็คือการรวมตัวของดาวทั้งสี่ดวงนะคะ
ได้แก่ดาวอาทิตย์ดาวพุทธดาวพระราชสบดีแล้วก็ราหูค่ะ
ซึ่งอีเวนต์พิเศษในครั้งนี้นะคะ
จะส่งผลทำให้สี่ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
ดวงชะตาดีขึ้นทันทีเลยค่ะ
ราศีแรกที่ดวงเฮงปังหลังจากที่ดาวประชุมสี่ดวงนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้นะคะ
บอกก่อนเลยนะคะว่าชีวิตของชาวราศีเมษจะวุ่นวายมากนะคะ
ดวงชะตาของคุณค่ะจะหาความสงบสุขแทบไม่ได้เลย
แต่บอกเลยนะคะว่าเป็นช่วงที่ดวงของคุณอยู่ในจุดพีค

ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่
การงานงานของคุณจะก้าวหน้าอย่างมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่
คนที่ต้องทำงานร่วมกับคนหมู่มาก
ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง
หรือว่าใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ
บอกเลยค่ะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแห่งความสำเร็จโดยแท้เลยนะคะ
อีกหนึ่งราศีที่ดวงดีไม่แพ้กันเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศรีมีนนะคะ
สำหรับชาวราศรีมีนค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะ
แต่หมอไก่ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าชาวราศรีมีนค่ะ
เป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะคะ

มีการโยกย้ายราศีนะคะในวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
แต่ในช่วงที่ดวงดาวมีการประชุมรวมตัวกันสี่ดวงนะคะ
จะทำให้ดวงการเงินของชาวราศรีมีนดีเป็นพิเศษค่ะ
ในช่วงนี้นะคะไม่ว่าคุณจะคิดหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง
ไม่ว่าคุณจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคลงทุนนะคะ
หรือว่าจะไปติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมใจปรารถนาแบบง่ายเลยนะคะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีเมถุนค่ะ
สำหรับชาวราศีเมทุนนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีค่ะ
ที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะ
หลังจากที่ดาวมีการประชุมรวมตัวกันสี่ดวงค่ะ
ก็ส่งผลทำให้ดวงการเงินของชาวราศีเมทุนโดดเด่นขึ้นมากเลยนะคะ
หลังจากนี้ไปค่ะชาวราศีเมทุนนะคะ
จะมีโอกาสได้เงินมากกว่าหนึ่งช่องทางค่ะ
ทั้งเงินก้อนใหญ่และเงินก้อนเล็กจะถาโถมเข้ามาหาชาวราศีเมทุนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
แล้วถ้าชาวราศีเมทุนค่ะคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะ
ก็มีโอกาสได้สมใจปรารถนาอยู่นะคะ
ช่วงนี้ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้นค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีเมทุน
หมั่นทำบุญไหว้พระสวดมนต์บ่อยนะคะ
เพราะว่าจะเป็นการเพิ่มแต้มบุญค่ะ
ทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบโชคดีทางด้านการเงินเพิ่มขึ้นนะคะ
และอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีหลังจากที่ดาวมีการประชุมรวมตัวกันสี่ดวงนะคะ
ก็คือชาวราศีสิงค่ะ
เรียกว่าดวงดีราศีจับกันเลยทีเดียวนะคะ

เพราะว่าหลังจากที่ดวงดาวมีการประชุมรวมตัวกันสี่ดวงนะคะ
ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์ดีขึ้นทันทีเลยค่ะ
แต่หมอไก่ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ดวงดีจริงค่ะ
แต่คุณก็ยังต้องเหนื่อยนะคะ
เพราะว่าดาวเสาที่เล็งดวงชะตาของคุณค่ะยังมีอิทธิพลอยู่นะคะ
ส่งผลทำให้ชาวราศีสิงศ์ต้องเจอกับงานหนักงานเยอะภาระมากมายค่ะ
แล้วส่วนใหญ่คุณต้องลงมือทำด้วยตัวของคุณเองนะคะ
ถึงแม้ว่าคุณจะมีลูกน้องมีบริวารแต่สุดท้ายคุณก็ต้องกระโดดลงไปทำงานเองอยู่ดีค่ะ
แต่ด้วยอิทธิพลของดาวทั้งสี่ดวงนี้ค่ะเลยทำให้ชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
ถึงแม้ว่างานจะหนักงานจะเหนื่อยแต่บอกเลยนะคะว่าผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่าและดีต่อใจอย่างแน่นอนค่ะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่ราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
และอย่าลืมค่ะไปทำบุญสร้างกุศลเพื่อทำให้ดวงชะตาดีแบบระยะยาวนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ